สังเวยสองศพไม่น่าเชื่อ
เมื่อวานนี้ตอนเย็นมีข่าวเข้ามา

คนงานลอกท่อขาดอากาศหายใจ
แล้วมันมีอย่างอื่นด้วยที่ทำให้ตาย

ทุกอาชีพผมเคยบอกแล้วพี่เคยบอกแล้ว

ฉะนั้นความปลอดภัยในการทำงานเป็นเรื่องสำคัญ

คุณผู้ชมครับท่อนี้ฮะ มีคนลงไปซ่อม
ปรากฏว่าไอ้ขาดอากาศหายใจส่วนหนึ่งล่ะ

ลงไปซ่อมมันมีเครื่องไฟฟ้าอยู่ข้างล่าง
โอ้โหไฟช็อตนี่คือ อ่อนล้าหมดเลย

เดี๋ยวดูตอนที่เขาช่วยเหลือกันก่อน
ลงไปแล้วแบบขาดอากาศแล้วก็แบบไปเลย ใช่แบบใช่ลงไปแล้วขาดอากาศ ใช่เหมือนเหมือนเคสนู้น กลับหลังกลับหลังกลับหลังกลับหลังกลับหลัง

ดี๋ยวจับให้บันไดอะ ระวังหัวด้วยระวังหัวด้วย

ตอนนี้เจอแล้วลายหนึ่งเหลืออีกสามลายนะครับ

เหลืออีกสามลายนะครับ

เนี่ยครับทุลักทุเลโอ้โหนิ่งหมดแล้วนิ่งหมดแล้ว
อาสามูลนิธิร่วมกับตันยู
ใช้อุปกรณ์นะครับระบายความร้อนแล้วก็อากาศเสีย
แล้วก็เอาถังออกซิเจนลงไปในท่อ
แล้วก็โรยตัวลงไปช่วยเหลือคนเจ็บขึ้นมาทีละคนทีละคนทีละคน

จึงนำร่างผู้ได้รับบาดเจ็บสี่คนขึ้นมาคุณผู้ชม

น้ำมูกน้ำลายน้ำตาไหลอาบหน้าไปหมดนะครับ
จากนั้นนะครับกู้ภัยก็ปั๊มหัวใจช่วยชีวิต
โดยมีญาติของผู้ประสบเหตุยืนมองเหตุการณ์อยู่
แล้วก็มีญาติของผู้ประสบเหตุคนหนึ่งนะ

พนมมือจุดทูบเลยนี่
จุดทูปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยล่ะ

จากการพูดคุยกับนิติบุคคลของคอนโดมิเนียมแห่งนี้นะครับ
ให้ข้อมูลบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้นะ

ใกล้กับวัดบางนาในถนนสุขุมวิทย์กรุงเทพมหานคร
จากการตรวจสอบมันเป็นท่อพักน้ำครับ
ท่อพักน้ำเปิดฝาอยู่มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสามสิบนิ้ว
ในท่อเนี่ยน้ำสูงสักประมาณเมตรหนึ่งได้

คนนี้เป็นหัวหน้าช่างประจำโครงการ
นายวราวุฒิอายุยี่สิบสามปี
นายทศพลอายุยี่สิบหกปี
คนนี้เป็นช่างประจำโครงการ
แล้วก็อีกคนนึงคือนายสารีมาร
อายุสามสิบเจ็ดปีเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยครับ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะครับตัวของคุณวราวุฒิกับทศพลเนี่ย
เป็นช่างใช่ไหมเป็นช่างประจำคอนโดใช่ไหม
ลงไปซ่อมเครื่องสูบน้ำที่มันเสีย
คือข้างในข้างล่างเนี่ยมันมีเครื่องสูบน้ำสองตัวครับ
แล้วมันเสียใช้การไม่ได้ก็เลยเปิดฝาท่อสองฝาออก
บันไดเหล็กพาดแล้วก็ลงไป
แต่มาทราบว่าระหว่างนั้นอาจจะไม่ได้ตรวจสอบระบบไฟฟ้า
ที่มันจ่ายไปที่ปั๊มคือปั๊มมันเสียใช้การไม่ได้จริง
แต่ไฟยังไปเลี้ยงอยู่อะดูสิขึ้นมาเนี่ย
ตัวอ่อนหมดแล้วอะ นี่ครับไฟมันรั่วครับคุณผู้ชมครับ
แล้วเกิดไฟช็อตขึ้นกระทั่งรอปภทราบข่าวใช่ไหม
มีพนักงานได้รับบาดเจ็บตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
แล้วก็รีบลงไปช่วยคือตอนนั้นไม่ได้คิดอะไร
ไม่ได้คิดถึงชีวิตตัวเองไปก็เจอไฟช็อตเข้าอีกนะครับ
ทำให้ได้รับบาดเจ็บเป็นรายที่สาม
สามคนแล้วนะ พี่ดิเลกหัวหน้าช่างมานะครับ
เห็นว่ามีคนงานลูกน้องประสบเหตุในบ่อ นะครับ ครับ
ลงไปอีกคนนึง ลงไปช่วยอีก
ลงไปช่วยอีกก็ไม่ทันอีกครับคุณผู้ชมฮะเจ็บเป็นคนที่สี่ไป
จากการสอบถามข้อมูลจากตำรวจนะครับ
ล่าสุดเนี่ยทราบว่าทั้งสี่คนนะครับถูกไฟช็อต
ส่วนเรื่องอากาศเป็นพิษหรือว่าก๊าซไข่เน่า
ออกซิเจนน้อยอะไรเนี่ยนะก็นะครับเป็นระหว่างที่
น่าจะหมดสติแล้วก็สูดดมสูดดมสูดดมตอนอยู่ในบ่อนะครับ
พอช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมฮะ
มีผู้ประสบเหตุสองราย คือคุณทศพลกับคุณวราวุฒิ
ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสแพทย์พยายามยื้อชีวิตครับ
แต่ต้องขอแสดงความเสียใจกับทั้งสองครอบครัว
สองท่านนี้เสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ
ความปลอดภัยในการทำงานเห็นไหมนะครับ
ลงไปจะซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าคุณต้องตัดไฟก่อน
ครับแล้วลงไปนะครับถ้ามีคนเจ็บ
คุณต้องตรวจสอบก่อนก่อนที่ลงไปช่วยเขานะฮะ
โอ้โหขอให้เอา บทเรียนนี้นะครับนะครับ
ดูแล้วก็ขอให้ช่างทุกคนนะครับเอาไประมัดระวังด้วย
ไม่อยากให้เกิดความสูญเสียแบบนี้เลย
ไม่อยากอ่านข่าวแบบนี้แล้วนะคะ